จะให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงต้องเรียกว่า
คนเคยรักก็คงไม่ผิด

เคยเข้าไปดูแลเรื่องของการจัดหาคิวงานต่าง

ล่าสุดหลังจากที่มีการออกไหมจับแบบนี้
คุณอุ๊บจะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร

ก็ ขอบคุณตำรวจที่ สามารถจับตัวคนร้ายมารับโทษได้โดยไม่ใช่มีแพะ
จริงๆเรื่องนี้ทราบมานานแล้วนะครับ แต่เราไม่อยากจะพูดทราบว่า
ก็เหมือนกับทุกคนน่ะทุกคนสงสัยใครนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่า พอเราได้เข้าไปสัมผัส
เราก็รู้อะไรหลายๆอย่าง วันนี้นะฮะอยากให้ถึงวันนี้เร็วๆแล้วก็มาถึงจนได้
เชื่อว่านะฮะคนที่รักสงสารน้องชมพู่นะครับ ก็คงจะมีความดีใจ
และที่สำคัญก็จะมีบางคนที่สะใจกับข่าวนี้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของคุณอุ๊บนะฮะ
หลังจากที่เคยไปร่วมงานแล้วก็ได้สัมผัสกับลุงพลอยู่สักช่วงหนึ่ง